แต่มันคือเจ้าตัวเงินตัวทองบุกบ้าน
คุณค่ะตามมาตามบี้กู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ
มาที่ชุมชนตลาดสัตหีบนะคะ
อยู่ในอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนี่แหละ
มาตามล่าจับเจ้าตัวเงินตัวทอง
บุกเข้ามาหลบซ่อนแล้วก็สร้างความวุ่นวายกับชาวบ้าน
ชาวบ้านตกออกตกคุณดูมุมนี้ดิฉันคิดว่าถุงกระสอบ
ตัวมันใหญ่เออแต่มันถุงกระสอบ
คุณมองเผินไหนหัวดิฉันคิดว่าถูกกระสอบแน่นอน

ชาวบ้านโทรตามเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยหน่อยจ้า
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็มาเลยจุดเกิดเหตุมากันถึงสี่นายนะ

ทำการล้อมก่อนแล้วก็จับกลุ่มเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้
มันแอบหนีเข้าไปหลบซ่อนอยู่ในกองไม้หลังบ้าน
แล้วคุณดูดิเนี่ยเนียนไหมเหมือนถุงกระสอบจริง
ต้องบอกว่าการจับกลุ่มครั้งนี้
พี่เขาเป็นนินจาเหรอ โอ้โหดูดิมันไม่ง่ายเห็นไหมคุณ
คือเจ้าตัวเงินตัวทองมันตัวใหญ่แรงมันเยอะมันสู้กลับ
พี่เขาก็ต้องออกแรงเยอะมากแล้วเขาทำแบบวิชาตัวเบาอะ
ขึ้นไปบนแบบว่ากำแพงอะขาซ้ายฝั่งนึงขาขวาฝั่งหนึ่งแล้วอะ
ออกแรงกันเยอะมากสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็จับกลุ่มเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้ออกมาได้สำเร็จนะคะ
ความยาวมันอะไม่เท่าไหร่ก็ปกติโอ้ม้วนหน้าม้วนหน้า

อายม้วน มันไม่ได้อายม้วนมันจะหนีอะสิคุณ
ความยาวของมันก็คือประมาณสองเมตรแต่ดิฉันคิดว่ามันหนัก
หนักนะ เออดิฉันคิดว่าตัวมันน่าจะหนัก
สักสามสิบได้ไหม สามสิบ สี่สิบ นี่ว่า เกินอะเกินนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสัตหีบเนี่ยคุณเจษดามลิราชเนี่ย
เขาบอกว่าเขาจะนำเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้ ไปปล่อยด้วยวิธีการ
เดี๋ยวคุณดูแบกต้องมัดก่อน
ปากใช่ไหมกันมันกัดใช่ไหมมัดแขนมัดขากันมันหนี
แล้วด้วยวิธีการแว้นไป เฮ้ย ไปงี้เหรอ
แล้วคุณดูหางมันยาวเดี๋ยวหางมันจะละพื้น
เอามาเกี่ยวกับแฮนด์ แล้วเอาขาเหยียบไว้งี้
ก็กันมันหลบหนี กันคนร้ายหลบหนีโ ธ
เกิดมาเป็นตัวเงินตัวทองช่างลำบากยิ่งนัก
คือไม่รู้ว่าจะเอามันไปท่าไหน
ต้องไปท่านี้ ท่านี้ดีที่สุด

ถ้ามันซ้อนท้ายไม่มีคนประคอง
ใช่ไง คุณนึกออกไหมถ้าให้มันไว้ข้างท้ายอะ
เขาก็ต้องเอาแบบขาเหยียบเอาไว้แล้วเอามือประคองหาง
ม้วนกับแฮนด์มอไซค์แล้วบิด
บิดเอ๊ะทำไมบิดมอไซค์ไม่ไปอ๋อบิดหางมัน

มันก็ต้องไปท่านี้แต่สุดท้ายเขาก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติละจ้า